หลายคนพิมพ์เข้ามาโอ้ยมาหรือยังได้หรือยัง

ทำไมพูดเสียงขึ้นมา คือเมื่อวานผมไปวัดแล้วผมไปเสี่ยงเซียมซีผมได้เลขสิบเอ็ดผม ตัวเลขสับสนไปหมดนะคุณ
ก็เลยคิดพูดสิบเอ็ดเอาไว้ต้องขออภัย วันนี้สิบสี่ใช่ไหมแม่เลขนี้มา มันเป็นแผนใช่ไหม

ตอนนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมตาดีได้ตาร้ายเสียแต่ว่าใช้วิจารณญาณด้วยนะฮะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
เอาพาไปดูที่แรกกันหน่อยที่ปราจีนบุรี
คุณผู้ชมชาวบ้านเขาไปไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นโพ
อยู่ที่พื้นที่บ้านโคกสว่างนะฮะ
ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีครับ

โอ้ยนี่นะป้าไปมาสามงวดแล้วลูกเอ้ย
ติดต่อกันมาสามงวดถูกมาสามงวดแล้ว
อืมเมื่อวานวันพระก็เลยเชิญหมอเริงเป็นร่างทรงในหมู่บ้าน
หมอเริงร่างทรงคนดังไปทำพิธีบวงสวงขอเลขเด็ด
หยดน้ำตาเทียนไปในขันน้ำมนต์
นี่คุณผู้ชมดูในขันมันเลขอะไร
ชาวบ้านคุณป้าเขาบอกกระซิบบอกมานะ
ป้าเห็นเป็นเลขแปดสามสี่ลูกเอ้ย
อีกคนนึงเนี่ยมันขึ้นลอยขึ้นมาเห็นเป็นห้าเจ็ดเขาว่า

อันนี้เลขขันน้ำมนต์นะ
เดี๋ยวไปดูหางประทัดเป็นเลขอะไรคุณผู้ชม
เลขเนี่ยตามนั้นเลยนะฮะเราไม่พูดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีผู้หญิงคนนึง
เขาบอกว่าประทับทรงแม่สร้อยทิพย์
ชูมือขึ้นมาเป็นเลขคุณผู้ชมดูที่มือของผู้หญิงคนนี้เลขอะไร

อะไรล่ะ
คนจะมองก็แล้วแต่จะมองแล้วกันผมก็นับนิ้วไม่ทัน
เอามาฝากกันนะจากปราจีนบุรีนะครับ
ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้
ขอโชคลาภจากเจ้าพ่อตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนคำนะคะ

ตะเคียนต้นนี้ขนาดเส้นรอบวง
ใหญ่นะมากกว่าสี่เมตรยาวสิบแปดเมตรค่ะ
เป็นต้นตะเคียนที่โค้นล้มอยู่หน้าวัดเลย

ชาวบ้านเชื่อว่ามีอายุมากกว่าห้าร้อยปี
ก็เลยขุดเจอเอามาเก็บไว้ในวัด
ระหว่างการส่องหาเลขเด็ด
นักข่าวก็พยายามนะไปเก็บภาพข่าวมา
ก็อยากให้คุณผู้ชมดูแต่บางทีกลัวตีไม่ถูกตัว

ชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้ยก็เห็นหลายตัวคุณนักข่าว

ซ้ำกัน เยอะนะอ่า อืม

พาไปต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์
อยู่ในอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ชาวบ้านก็ทยอยไปไหว้ไปขอโชคลาภจากเจ้าพ่อตะเคียนทอง
ความยาวเนี่ยยี่สิบเก้าศอกหรือว่าสิบสี่เมตรครึ่งกว้างเจ็ดศอกหรือว่าสามเมตรครึ่ง

เจ้าพ่อตะเคียนทองไม่ชอบการโรยแป้ง
แต่ว่าหากจะขอโชคลาภไปจุดทูปบอกแค่นั้นเอง
แล้วท่านจะตามไปเข้าฝันถึงบ้าน

ถ้าสมมุติคนไปขอเยอะท่านต้องทำงานหนักมาก

นอกจากนี้ก็ยังมีรูปปั้นปู่เสือเย็นด้วยค่ะ
ที่เจ้าอาวาสเนี่ยปั้นขึ้นตามนิมิตร
มีหัวเป็นมนุษย์มีตัวเป็นเสือลายพาดกรอน

เป็นที่นับถือของชาวต่างชาติมากโดยเฉพาะชาวจีน
เชื่อว่าจะมีคุณด้านเมตตามหานิยมโชคลาภและหน้าที่การงานนะคะ อืมอะ
ไปต่อที่วัดสุนทรธรรมารามอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคลาภจากปู่คำกับย่าทอง
ก็มีหายหินแล้วก็ต้นตะเคียนทอง
เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ข้างในครับ
ชาวบ้านก็ใช้แป้งฟูนแป้งหอมโรยบนที่ฝ่ามือนะ
โรยเสร็จปุ๊บก็เอามือไปรูปไลค์ไปมาบนหายหิน
แล้วก็ท่อนตะเคียนเพื่อขอเลขเด็ดมันก็ปรากฏขึ้นมาเนี่ย
รูปไปรูปไปเลขอะไรกันล่ะ
เออมันถลอกปอกเปลือกมันก็ออกมาเป็นเลข
แล้วแต่คนจะมองนะฮะชาวบ้านเขาบอกว่างวดที่แล้วเนี่ย
โอ้ยชื่นอกชื่นใจม่วนกันทั้งหมู่บ้านแหละ

วันนี้มีคนไปจุดทูปเสียงทายได้เลขเด็ดเหมือนกัน
ก็รอลุ้นกันไปนี่ทูบนี้มันมีเลขปรากฏ

บอกว่ามันเป็นแปดแปดห้าเขาว่าอย่างนั้น

บางคนก็บอกมันเป็นห้าสามผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่อ่างทองหน่อยนะคะ
อำเภอวิเศษชายชาญค่ะวัดใหม่โคกมรุม
ชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคขอลาบจากแม่ตะเคียนทรายทอง

ดีเจจ้าจ๋านางวันนางงามจริงนะคะ
ไปขอพรด้วยและไปแก้บนด้วย
ทำไมต้องไปแก้บนก็เพราะงวดที่แล้วได้เลขเด็ดไป
และได้โชคสมใจไปจากที่นี่เลย
และปรากฏภาพเป็นแบบนี้
การร่ายรำแก้บนระหว่างที่ร่ายรำอยู่นะคะเห็นไหม
ชูไม้ชูมือเนาะชูไม้ชูมือนะ
ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะเอาดูกันไปนะคะ
สำหรับแม่ตะเคียนไซทองมีความยาวร่วมยี่สิบเมตรนะคะ
เชื่อกันว่ามีอายุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ปี
ดูเพลินเลยค่ะ ดูเพลินเลยเนาะ

แต่ว่ารำสวย อืม เออเขาไปเร็ว อ่าไม่เร็ว รำสวยดี อืม เวรไหน
มาดูกันต่อที่วัดสว่างอารมณ์ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
บรรดานักเสี่ยงโชคพากันไปไหว้พระขอพร
พระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ที่ประดิษฐานบนศาลาการประเรียนอย่างไม่ขาดสาย
นางสาวแพรวาสิงฮันนาศอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวธนบุรีกรุงเทพเนี่ยเขาก็นำไข่ไก่ สามพัน ฟอง
ไปถวายแก้บนหลังขายที่ดินมรดกได้สำเร็จ
แล้วก็ไหว้พระขอพรแลกธนบัตรที่หน้าตักของพระเงินพระทองด้วยนะคะ
เพื่อนำเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคแล้วก็โชว์หมายเลขให้เราดูด้วย
เห็นไหมคะยาวเต็มไปหมดเลย

เออ เออ

เพราะบางทีไปแลกมาแต่ละคนก็ได้กลับมาไม่เหมือนกัน

ครับไปต่อที่วัดโปรยฝนครองสิบเอ็ด อำเภอหนองเสือที่ปฐุม
ชาวบ้านมีการนำขนมเปี๊ยะน้ำแดงของเล่นเด็ก
รวมทั้งประทัดไปแก้บนไอ้ไข่กุมารเทพ

ว่าอย่างนั้นนะมาตรการก็เข้มงวดเหมือนกัน
ใครจะไปผมเน้นย้ำนะเรื่องของการไว้ระยะห่างนะคุณ

เรื่องของการสัมผัสก็สำคัญระวังโควิดสิบเก้าด้วย
นางสาวนุรีจันรักษานะครับ
นนทบุรีเขาบอกว่าเคยไปไหว้ขอไอ้ไข่จากที่นี่
แล้วปรากฏว่าถูกรางวัลได้เงินเกือบแสนครับ

เอาประทัดสองหมื่นนัดไปจุดแก้บน
ประทัดเมื่อสักครู่เนี่ยไปเสี่ยงโชคแล้วกันงวดนี้

ชัดเจนทั้งสองตัวสามตัวนะครับ ค่ะ
ไอ้ไข่เหมือนกันแต่คนละวัด
วัดนี้ดังที่สุดเลยถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงไอ้ไข่นะคะ
วัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศกราบไหว้ขอพร

โอ้โหนี่มหากรรมอะไรมอเตอร์โชว์หรือเปล่า
มาไหว้ไอ้ไข่

ขณะเดียวกันชาวบ้านที่เข้าแถวรอจุดประทัด
คนจุดประทัดหมายถึงว่าสมหวังนะ

เศษประทัดกองเป็นภูเขาเลย

ส่วนหมายเลขประทัดแต่ละกล่องเนี่ยมันเยอะนะ

แต่ละ วัน สมมุติเรา ไปสามคนอะมันคนละกล่องมันก็คนละเลขใช่ไหม เออมันก็ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเออเออ เออแต่ เขาก็ให้มาประมาณนี้นะคะหก หก
แปดศูนย์ห้าเก้าแปดเก้าสองห้าแปดเก้าอะไรประมาณนี้
อืม โอ้โหห้อย เออ ก็แล้วแต่ละคนเนี่ย แบบเนี้ยไม่รู้จะเลือกเลขไหน เลขเยอะไปหมดตาลาย
ไม่ต่างกับที่บริเวณศาลตาจันดียายศรีค่ะ
อยู่ที่วัดพรายชุมพลวัดเก่าแก่อายุเจ็ดร้อยปีอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ที่นี่ก็มีชาวบ้านจำนวนมากนะคะในพื้นที่บ้านหางคลองไปร่วมพิธีบวงสรวงขอโชคขอลาภ
เขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่ค่ะถูกรางวัลเกือบทั้งหมู่บ้านงวดที่ผ่านมา
เพราะว่าได้เลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์จนทำให้ถูกรางวัลติดต่อกันสี่งวดซ้อน

ชาวบ้านบอกว่างวดนี้นะครั้งนี้นะมองเห็นเลขจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ด้วยแหละ

บ้างสองบ้างเจ็ดบ้างเก้าบ้างอะไรอย่างนี้

อ้าวตามนั้นเลยนะฮะ
ไปย้อนกลับไปดูที่นครนายกกันหน่อยจริง
จริงแล้วเราได้อ่านข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่กับเรื่องของพระนะพระเดือนชัยอะนะ
พุทธอุทยานมาคบูชาอนุสรอำเภอเมืองนครนายกนะครับ
เมื่อวานมีพิธีพุทธาพิเศษเหรียญหลวงปู่เดือนชัยรุ่นเจริญพรรุ่นหนึ่งครับ
ก็มีการนิมนต์พระเกจิชื่อดังหลายรูปเข้าร่วมพิธี
รวมไปถึงหลวงปู่เดือนชัย ธรรม วิจโยเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำจาน
ครูภูหินต่างที่มุกดาหารมานะท่านก็เป็นเกจิดังของภาคอีสาน
จริงท่านเคยเขียนเลขครั้งหนึ่งเจ็ดหกห้ามีชาวบ้านถูกกันไป
งวดที่ผ่านมาครั้งนี้ชาวบ้านก็เลยแห่ไปบูชาเหรียญจากท่าน
เพราะคิดว่าท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตาดีครับไปเห็นตัวเลขที่มันอยู่กล่องกล่องของเหรียญนะครับ
สาม กลุ่มตัวเลขนะฮะมี ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สอง หก มี แปด แปด
ดไปขดมาอยู่บนนี้ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองนะครับ
ท่านก็มีท่าทีแปลกระหว่างการทำพิธีปลูกเสกเหรียญด้วยนะครับ
เอ้าวนกลับไปที่ต้นตะเคียนวัดห้วยยางอำเภอพานทองชนบุรีค่ะ
ชาวบ้านเขาไปทราบมาว่าในวัดมีเสาตะเคียนเก่าแก่
ก็เลยมากราบไหว้ขอพรค่ะโดยเฉพาะการเสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ด
นายดอกแก้ววรรณพัฒน์นะคะเป็นชาวบ้านนี่แหละก็เดินทางมาจุดนี้นะคะ

เขาบอกว่าเขาตัวเขาได้สี่หนึ่งสองส่วนญาติมาด้วยกันนี่แหละอีกคนได้แปดสาม
แต่อีกคนมาด้วยกันอีกมองเห็นเป็นแปดสาม
เห็นไหมคุณผู้ชมมันมีความแตกต่างกันไปในเรื่องของตัวเลขนะคะ

แต่คุณดอกแก้วบอกว่า
ถ้าเลขที่ได้ไปงวดนี้มันก่อให้เกิดโชคเกิดลาบ
เดี๋ยวจะกลับมาที่วัดนี้ทำบุญอีกค่ะ
หลายคนรอรอรอรอว่าเมื่อไหร่จะเปิดสักที

บางคนไปก็เสียเวลากลับบ้านเพราะว่าเขายังไม่เปิด

กำหนดเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้
ก็มีทางนายนิรัตพงศ์สิทธิถาว
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำคณะลงพื้นที่ไป
ทดสอบระบบลงทะเบียนแล้วก็วิธีปฏิบัติตามสิบขั้นตอนก่อน
เพราะว่าก่อนจะเปิดได้นี่ก็ต้องมีวิธีมีมาตรการ
ที่จะคัดกรองโรคให้ถูกวิธีด้วย
ก่อนที่จะเปิดให้เข้าสักการะพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

คือหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยผ่านทางแอปพลิเคชันคำชะโนดแล้วเนี่ยนะ
ก็จะมีจุดคัดกรองมีการสแกนบัตรเข้าไปยังจุดพักคอย
จากนั้นจะเข้าศักระตามรอบที่กำหนด
เขากำหนดไว้ สามสิบสี่ รอบนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
โดยให้เข้าไปยังสามจุดสักการะเวลาจุดละไม่เกินห้านาที
ไปเร็วมาเร็วนะคะกำหนดผู้เข้าศักระวันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
ระหว่างการทดสอบเนี่ยเมื่อวานนี้หลายคนจับจ้องไปที่บัตรคิวของผู้ว่า

ปรากฏว่าได้เลขศูนย์สองนะคะ
ก็บังเอิญบังเอิญแหละเป็นตัวเลขกลับกันของเลขสอง
ที่ตรงกับวันเปิดเกาะคำชโนธพอดีพอดี
ความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
สลับไปสลับมา สลับไปสลับมานะ